ไทยรัฐทันข่าวนะคะตำรวจตามรวบตัวเด็กหญิงวัยสิบสามปีค่ะ
เพราะว่าไปร่วมกับชายสัญชาติลาวเนี่ย
ทำร้ายชายวัยสี่สิบเก้าปีจนถึงขั้นเสียชีวิต
ทางผู้หญิงเนี่ยให้การบอกว่าทำไมถึงต้องไปทำร้ายเขาขนาดนั้น

ผู้ตายเนี่ยแอบไปขโมยโทรศัพท์มือถือของเธอค่ะ
ทีนี้พอเธอตามมาเจอตัวก็เลยเอาพวกรุมทำร้ายเลยนะคะ

ช่วงประมาณยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที
ตำรวจสนคันนายาวพระมสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ไปตรวจสอบเหตุว่ามีคนเสียชีวิตที่หน้าอาคารพาณิชย์
ในซอยสุเหล่าคลองหนึ่งเขตคลองสามวากรุงเทพค่ะ
ที่เกิดเหตุไปพบนายจีดขุนสันเทียอายุสี่สิบเก้าปี
สภาพนอนหงายหน้าอกมีรอยฟกช้ำ
โดยนายสุภกิจสายน้ำเย็นอายุสามสิบห้าปีนะคะ

ขณะที่เขากำลังเดินไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ
เห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังทำร้ายและใช้เท้ากระทืบผู้เสียชีวิตที่หน้าอก
เขาก็ยังตะโกนถามอยู่เลยว่าไปทำร้ายเขาทำไม
ทั้งคู่หันมาบอกว่าชายคนนี้เป็นคนร้ายที่โทรขโมยโทรศัพท์มือถือไป
เขาก็เลยเดินผ่านไปอะค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
จากนั้นมีคนขับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างวิ่งเข้ามาดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตะโกนบอกว่าชายคนนี้เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งหลังก่อเหตุชายหญิงคู่นั้นก็หนีไปอย่างรวดเร็วหายไปแล้วอะค่ะ
ทางชุดสืบสวนสนคันนายาวใช้เวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
ติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้คือนายสอนศิรวันดีอายุ สี่สิบ ปีสัญชาติลาว
และอีกคนนึงเป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะคะเด็กหญิงบีนามสมมุติอายุสิบสามปี
จับกุมได้ที่ซอยการเคหะรามอินทราไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุค่ะ
เด็กหญิงบีเนี่ยให้การว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานายจีดผู้เสียชีวิตแอบปีนเข้าไปในห้องพักไปรื้อข้าวของขโมยโทรศัพท์ของเธอไป
เธอเลยตามหา จนกระทั่งมาพบตัวก็ตรงเข้าไปทำร้ายทันทีทั้งเตะทั้งต่อยจนนายจีดล้มลง แล้วก็กระทืบซ้ำจนสลบ
จากนั้นนายสอนยังลากร่างของนายจีดมาที่ด้านหน้าอาคารพาณิชย์และกระทืบซ้ำอีกหลายครั้ง
แล้วพอก่อเหตุเสร็จทั้งคู่ก็หลบหนีไปนะคะ
อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของทั้งคู่
เรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มแล้วจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ ส่วนร่างผู้เสียชีวิตได้ให้กู้ภัยนำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชนะสูตรสาเหตุแล้ว
วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเด็กหญิงที่ก่อเหตุเนี่ยปกติแล้วก็นิสัยเกเร
ไม่ปักใจเชื่อว่าผู้ตายจะไปขโมยโทรศัพท์ของผู้หญิง
ที่สำคัญเนี่ย น้องคนนี้ชอบมาอยู่กับคนเร่ร่อนที่อาศัยอยู่แถวนี้
บางครั้งก็นั่งกินเหล้าส่งเสียงดังเอะอะโวยวายแล้วก็มีเหตุทะเลาวิวาส
ชาวบ้านเขาก็หวัดกลัวกลัวว่าจะเป็นอันตรายค่ะ
เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ดีๆด้วยนะคะ หลังจากตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนก็ทราบว่าในสอนได้นำกระเป๋าของผู้ตายไปด้วยระหว่างก่อเหตุค่ะ
ส่วนเด็กหญิงยังมีการค้นกระเป๋าของผู้ตายและนำเงินในกระเป๋าไป เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนในสอนถูกดำเนินคดีฐานลักลอบเข้าเมืองเพิ่มไปอีกหนึ่งข้อหา ตำรวจก็เตรียมที่จะคุมตัวเด็กหญิงบีไปส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางช่วงบ่ายวันนี้แล้วนะคะ
ส่วนในสอนเนี่ยคุมตัวไปฝากขังที่ศาลมีนบุรีในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ